อ้าวใครอยู่วังน้ำเขียวกันบ้างคะเขาบอกวันนี้แตกตื่นทั้งอำเภอ
เพราะเธอคนเดียวรู้ตัวหรือเปล่ารู้ตัวไหมล่ะน่ะรู้รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว
คือตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะว่าเป็นใครและเจ้าตัวก็รู้ตัวแล้ว
เหมือนกันว่าทำคนอื่นเขาแตกตื่นเมื่อมันมีรถยนต์คันนึงค่ะ
ถูกจอดทิ้งเอาไว้ริมถนนสามศูนย์สี่แต่รถคันนี้ไม่ธรรมดานะ
รถทั่วไปเวลาแต่งเขาติดสปอยเลอร์ ติดอะไรอย่างงี้ใช่ ไหม อ่าใช่ใช่ ใช่
นี่ติดชุดชั้นในติดผ้าอนามัยรอบคันค่ะคุณ
มีปีกด้วยอาจจะทำให้เร็วขึ้นหรือเปล่า ไม่ เพราะเขาจอดทิ้งไว้เฉยๆแล้วเนี่ย
เอาไว้แบบนี้แบบไม่เหนียมอายอะไรใดเลยค่ะ
เขาบอกว่าสายโทรศัพท์สพวังน้ำเขียวแทบไหม้เลยนะ
ชาวบ้านโทรไปแบบโอ๊ยตำรวจมาดูหน่อยรถใครมันเกิดอะไรขึ้น
แม่ เสียดายผ้าอนามัยเหมือนกันนะคะแปะซะรอบคันขนาดนั้น
เอ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นี่แหละช่วงสายสายเนี่ยที่มีคนโทรไปแจ้งตำรวจนะคะ
ชาวบ้านบอกมีมิตซูบิชิสีฟ้าเป็นมิตซูบิชิมิราชทะเบียนขอขอไข่ทอทหารเก้าห้าสามชลบุรี
อยู่ข้างถนนสายสามศูนย์สี่ปากทางเข้าศูนย์ราชการที่อำเภอวังน้ำเขียวนี่แหละ
โอ้โหเสื้อในสีชมพูกางเกงในสีส้มผ้าอนามัยมีปีกรอบคันเลยค่ะคุณตำรวจค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช้เนอะ ยังค่ะยังเป็นสีขาวอยู่ก็ยังชั่วหน่อยนะคะนี่ค่ะ
โอ้โหกองไว้แบบเนี้ยช่วยตำรวจช่วยช่วยมาดูทีได้ไหมสายตรวจลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะ
ก็ปรากฏว่ารถเนี่ยล็อกอยู่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าเมื่อเช้าฉันเห็น
ฉันเห็นผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวสีขาวเอารถคันนี้มาจอดไว้
แล้วก็ขึ้นรถตู้สายวังน้ำเขียวนครราชศรีมาเข้าไปในตัวเมือง
สงสารก็แต่สายตรวจนี่แหละค่ะ ต้องมาไล่แกะผ้าอนามัยทีละแผ่นทีละแผ่นออกจากรถ

เนี่ยเขาต้องเก็บแบบเอ็นดูจริงค่ะคุณตำรวจค่ะ

แล้วก็พยายามที่จะไปหาตัวนะเนี่ยสพวังน้ำเขียวอะ

เป็นคนโพสต์เองเนี่ยโพสต์ภาพนี้

เจ้าของรถมารับรถหน่อยดีไหมมาคุยกันหน่อยไหม

สารวัตรป้องกันปราบปรามสพวังน้ำเขียวก็บอกนะคะว่า
พอลงไปตรวจสอบเนี่ยมันตรวจสอบไม่ยากหรอก

ก็เจอว่าเจ้าของรถเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวอุบลราชธานี
ก็มาเจอนะเขาก็มาที่สพนะโทรคุยกัน
ก็ถามว่าอ้าวไหนเรื่องมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
ตำรวจบอกเล่ามาสิมันเกิดอะไรขึ้น

มาพักอยู่รีสอร์ทในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวหลายวันแล้วล่ะ
ช่วงนี้เธอได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ตกงานด้วยครอบครัวประสบปัญหาทางเศรษฐกิจด้วย
เครียดสามีเริ่มนอกใจ

ก็เลยอยากประชดเศรษฐกิจและประชดสามี
เอาชุดชั้นในกับผ้าอนามัยมาติดไว้รอบคันรถ

วนรอบตลาดวนไปก็วนมาให้ชาวบ้านได้พบเห็น
กระจกมันมีแต่ผ้าทำไมมองเห็นกระจกข้างเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็นี่แหละค่ะสภาพนี้เลยครับ
วนไปวนมา ซึ่งตำรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนไปนะคะ
บอกเอ้ยทำอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่เหมาะสม
แล้วก็บอกว่าคุณพี่ช่วยแกะนะคุณพี่ช่วยแกะเอง
ทั้งเสื้อในคุณพี่กางเกงในคุณพี่และผ้าอนามัยของคุณพี่แกะออกไปเลย
ซึ่งเธอก็ทำตามแต่โดยดีแล้วก็ขับรถคันนี้วิ่งออกไปถนนสายสามศูนย์
นั่นคือช่วงเช้า แต่ตกสายปุ๊บมาอีกแล้วแปะใหม่ แปะใหม่
แขวนเสื้อในกางเกงในใหม่แปะผ้าอนามัยรอบคันรถใหม่
แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้เหมือนจอดลืมไว้ที่เดิม
ไว้ที่ที่ที่ทำให้สายตรวจคนนี้ต้องเป็นคนมานั่งแงะของกลางออกเองค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยทนไม่ไหวต้องโทรแจ้งตำรวจนะคะ
เบื้องต้นค่ะผู้หญิงเจ้าของรถติดต่อมาแล้วบอกว่า

เดี๋ยวให้ญาติมารับ เดี๋ยวมารับเนาะ

ไม่รู้เหมือนมันไม่น่าจะใช้กาวคงเสื่อมไปแล้วมั้ง
มันไม่อนามัยแล้วนะเท่าที่ดู
เพราะว่าหลายปัญหารุมร้าวเหลือเกินนะคะ